แม้ว่านัดแรกเมืองทองจะเอาชนะมา สามต่อหนึ่ง นะครับแต่ว่าในเกมวันเสาร์นี้ครับผู้ฝึกสอนยืนยันว่าจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนาม
หลังเกมนัดแรกกลุ่มความได้เปรียบด้วยการบุกไปชนะซานะคันวามาได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง
การซ้อมเมื่อวานนี้นะครับนักเตะดังอย่างธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันไฮเบตี้เฟรนันเดสรวมทั้งชาลิวชาปุยส์ก็ลงสนามซ้อมกันนะครับ
โดยจะใช้นักเตะตัวหลักลงสนามรวมไปถึงนักเตะต่างชาติลงสนามอย่างแน่นอนครับ
อย่าพลาดสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดกีฬาประเดิมศักราชใหม่กับศึกฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศนัดที่ สอง
เมืองทองยูเนเต็ดเจอกับสนะคันวาจากเวียดนาม
แข่งกันที่สนามสุพัชลาศัยนะครับวันเสาร์ที่ หก มกราคมนี้ เข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ส่วนเกมจะเริ่มคิกออฟเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกาครับ